คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าสมัยนี้นะคะ
ศิลปินแล้วก็นักร้องนั้นจะมีอัลบั้มเต็มค่อนข้างยากทีเดียวนะคะ
เพราะว่าแฟนนั้นกำลังจะได้เห็นอัลบั้มเต็มของพวกเขาแบบจุใจกันแล้วค่ะ

แถมด้วยคอนเสิร์ตใหญ่ปลายปีนี้นะคะ
กำหนดให้จัดถึงสองรอบด้วยกัน
แล้วก็เย็นเมื่อวานนี้ค่ะพวกเขามีแฟนมิตติ้งด้วยแบบอบอุ่นจริงกับแฟนเพลงนะคะ
ขนเพลงดังโชว์เพลงใหม่มาให้แฟนนั้นฟังเพียบเลยค่ะ
ดีใจที่ได้พบกันอีกครับ เพราะว่าบางคน แต่งงาน มีลูกแล้ว
พาลูกมาดูบางคนแบบว่า เลิกกับแฟนแล้วดีกับแฟนใหม่

ขอบคุณที่ ที่ให้พวกผมได้เป็นแบบ ส่วนหนึ่งของช่วงชีวิตก็แล้วกัน
ส่วนเรื่องหัวใจของพี่ปั๊บนะคะขออัปเดตหน่อยละกันกับหวานใจน้องใบเตย
ที่เมื่อวานมาร่วมให้กำลังใจติดขอบเวทีเลยนะ
พี่ปั๊บฟันทงเลยว่านะคนนี้แต่งแน่นอน
แต่ตอนไหนเมื่อไหร่ไปถามจากพี่ปั๊บกันเลยจ้า
ก็เต็มตัวครับมีการเตรียมตัวมีการแบบพูดคุยอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็ขอเป็นเรื่องของทัมมิ่งแล้วกันผมก็เต็มที่ครับ

ใช่เพราะว่าแบบ กลัวแบบพูดไปแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลง
ไม่ได้หมายความว่าคือเรื่องเวลาอะไรอย่างนี้ครับ

แต่ไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคนนะครับ
เดี๋ยวรอแบบเวลาแน่ชัดยังไงก็จะมาแบบแจ้งอะไรอย่างนี้